ส่วนอีกครอบครัวหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ

เป็นนักศึกษาของโรงเรียนมีนบุรีโปรลีเทคนิค

ถูกคนร้ายขี่จักรยานยนต์ตามประกบ

ปรากฏว่าคนร้ายที่ขี่จักรยานยนต์ตามประกบเนี่ย

กระสุนเนี่ยทะลุหมวกกันน็อกเลยนะ

แขวงแสนแสบเขตมินบุรีกรุงเทพ

แต่งกายชุดดำปกปิดมิดชิด

นายนพก้าวสุคลธรัฐ
ชื่อเล่นแบงค์อายุสิบเก้าปี
เป็นนักศึกษาโรงเรียนมินบุรีโปรลีเทคนิค
แผนกช่างยนต์ปีสามจนเสียชีวิต
สภาพศพถูกยิงเข้าที่ไทยทอยซ้าย

แล้วก็ห่างออกไปประมาณยี่สิบเมตร
หมวกกันน็อกเปื้อนเลือด
ไปเทียบกับสภาพศพเนี่ยท้ายถอยไปทะลุหน้าผากขวา
นั่นแสดงว่ามันทะลุหมวกกันน็อกไปเลยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ครับ

เบาะแสติดตามตัวคนร้ายนะครับ

ขี่จักรยานยนต์ไล่ผู้ตาย

ยี่สิบสามนะฮะแต่ว่าอีกฝ่ายเนี่ย

จนรถล้มลงแล้วยังลงมา

ส่วนเพื่อนของนายนพก้าวผู้ตาย
ที่มาด้วยกันรอดมาได้อย่างหุดหวิด

ที่จุดเกิดเหตุบริเวณปากซอยราชอุทิศ๒๒

เสาไฟฟ้าต้นหนึ่งมีน้ำมีนม

เป็นจุดที่น้องแบงค์ถูกยิงเสียชีวิต

ผลเจริญเป็นพนักงานร้านตัดสติ๊กเกอร์

ได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์เร่งเครื่องมา
แล้วก็ค่อยผ่อนเครื่องลง

มีเสียงปืนดังขึ้นสี่ถึงห้านัด

ซึ่งพบว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตไปแล้ว
เสียงมอไซค์ครับมาวิ่งมาแล้วก็เหมือนชะลอความเร็วอะครับ อ่าแล้วก็ได้ยินเสียงปืน ประมาณสี่นัดอะครับน่าสี่นัดต่อเนื่องไปเห็น นักเรียนเขานอนอยู่ เลือดไหลเต็มหัวเลยเต็มศีรษะเลยครับ กี่นัด ตอนนั้นคือเขาเสียหรือยังหรือว่ายังโอดยังโอยยังร้อง ยังครับแต่นอน
เพื่อนเพื่อนเขาร้องไห้ครับคอยบอกตลอดอย่าหลับอย่าหลับ อืมเนี่ยค่ะ
แล้วก็มีร้านล้างรถด้วยค่ะ
คุณผู้ชมอยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุ
มีคุณป้าเขาก็มาให้ข้อมูลเล่าให้ฟังนะคะ

อยู่ดีก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดเลย

ว่าโอ้เสียงประทัดหรือเปล่าหรือว่ายางระเบิด
พอรู้ว่าเป็นเหตุยิงกันเนี่ยก็ตกใจมาก

ไม่รู้ว่าจะถูกลูกหลงถูกอะไรหรือเปล่า

คนร้ายก่อเหตุตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
แล้วเป็นช่วงที่คนอยู่เยอะเดินพลุกพลาดเต็มไปหมด
บริเวณนี้มีเด็กช่างต่างสถาบันไล่ตีกันบ่อยนะ

แต่ครั้งนี้มันหนักไงมันยิงกันเลยถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ก็ไม่คิดว่าใครจะกล้ามาก่อเหตุอุกอาจแบบนี้
ช่วงกลางวันคนเยอะๆเนี่ยค่ะ
เดินสวนไปก็ไล่ยิงกันมาตรงนี้ตรงทางยูเทิร์น

แล้วก็อีกรอบรอบนี้แหละหนักเลยโดน
ก็กลัวเมื่อวานก็กลัวขาสั่นหมดเลยเข้าไปอยู่ใน

ใจคอน่าจับได้ก็อยากจะเห็นหน้านะ
โอ้โหล้มจ่อหัวอย่างนี้ยิง
แล้วก็จากการที่ได้ไปสอบถามกับชาวบ้านแถวนั้นน่ะนะคะ
ก็เขาก็ให้ข้อมูลมาว่าภายในซอยราชอุทิศยี่สิบสามเนี่ย
จะมีนักศึกษาที่เป็นเด็กช่างอะค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์เข้าออกซอยนี้ตลอดเลยนะคะ
ทั้งตอนกลางวันทั้งตอนกลางคืน
แล้วเขาจะไปรวมตัวกันมีบ้านหลังหนึ่ง
ก็ผู้สื่อข่าวเราก็ตามต่อว่าเอ๊ะบ้านหลังนี้ที่คนในพื้นที่บอกว่าเขาชอบไปรวมตัวกันคือบ้านใคร
เป็นบ้านของเพื่อนผู้เสียชีวิต
ที่ขี่จักรยานยนต์แล้วก็หนีไอ้คันที่ตามมายิงมาด้วยกัน
ใช่เนี่ยค่ะทีมข่าวก็ไปนะคะไปถึงบ้านเลยนะคะ
เนี่ยบ้านหลังนี้ไม่มีใครอยู่มีแม่บ้านอยู่
แม่บ้านก็บอกไม่รู้เรื่องไม่รู้ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็บอกว่าตอนนี้ไม่มีใครอยู่บ้านเนี่ยค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าบ้านหลังเนี้ยมักจะมีเด็กช่างอะไรอย่างนี้เขาไปรวมตัวกันอยู่เป็นประจำ

ตำรวจไม่รู้อะ อืมอ่า นั่นน่ะสิ
ส่วนที่โรงพยาบาลตำรวจครับสถาบันนิติเวศนะฮะ
นางพรพันธ์ปาลกวงณอายุทยาแม่ของนายนพก้าว
วันนี้ไปรับศพเพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดนพเกตวนารามจังหวัดฉะเชิงเศร้านะครับ
แม่ของน้องแบงค์เนี่ยบอกว่าตอนนี้ถ้าพูดถึงการทำงานของตำรวจ
ก็รู้สึกพอใจนะแล้วตำรวจก็ได้ให้คำมั่นกับแม่ว่า
จะสามารถจับตัวคนร้ายได้อย่างแน่นอน
ส่วนสาเหตุเชื่อว่าคงมาจากความขัดแย้งระหว่างสถาบัน
ส่วนตัวเนี่ยยังไม่คิดว่าผู้ก่อเหตุ

คิดว่าคงจะเป็นลักษณะคู่อริต่างสถาบัน
จะยิงใครก็ได้นะที่อยู่ในกลุ่มของลูกชาย
ซึ่งบังเอิญลูกชายเนี่ยผ่านมาพอดีนะครับ
เจอกันพอดีที่ผ่านมากำชับลูกชายอยู่ตลอด
ให้ระมัดระวังตัวแต่ก็ไม่สามารถห้ามได้
เพราะว่าลูกชายชอบแล้วก็รักที่จะเรียนด้านนี้
แล้วความจริงเนี่ยเดือนหน้าจะสำเร็จการศึกษาแล้วนะ

เชื่อว่ามันเป็นการยิงผิดตัวหรือว่าตั้งใจจะไปยิงน้อง ไม่ได้ตั้งใจยิงน้อง แต่น้องอยู่ในอาจจะอยู่ในกลุ่มพวกที่เช่นไปกินไปเที่ยวไปอะไรอย่างนี้ แต่มันเป็นความโหดเหี้ยมที่เกินมนุษย์แม้กับการที่ไปยิงศีรษะขนาด

จบมาก็ทำงานได้แล้วถ้าไม่เรียนต่อนะครับ
ขณะที่ความคืบหน้าของคดีนะครับ
พลโนตรีสมพงษ์ชิงดวงรองพบชน.

พร้อมกับกำชับเจ้าหน้าที่ให้เพิ่มความถี่ของ
สายตรวจในพื้นที่สถาบันต่าง
ด้วยเพื่อป้องกันการล้างแค้นกัน

พยานหลักฐานอยู่แต่เชื่อว่าไม่นานครับ
เดี๋ยวน่าจะตามจับได้ อ่าก็ฝากเจ้าหน้าที่ไปดูตามเบาะแสที่ชาวบ้าน
ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราด้วยนะจุดไหนเป็นแหล่งซ่องสุม
เป็นแหล่งรวมตัวกันอะไรกันพวกนี้เนี่ยบางทีไม่ไปลงไม่ไปเรียนอะ
ใช่ นะ แล้วก็หาเรื่องหาราวก่อเหตุกัน ครับ